หลังจากที่หลายคนลุ้นระทึกบางคนเขาก็เฉย
ก็ไปทำตามหน้าที่ปกติ ใน การรับใช้ ชาติ จะ ใบดำหรือใบแดง
ใช่แล้วดาราของวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ย
ปีนี้หลายคนเลยทีเดียวที่ต้องเข้าไปลุ้นเสี่ยงกัน
แต่จะมีใครบ้างและมีเหตุผลอะไรบ้าง
ที่เป็นอุปสรรคในชีวิตกับการเป็นทหาร

เกิดเป็นชายไทยค่ะแบกหน้าที่สุดยิ่งใหญ่คือการรับใช้ชาติ

แต่หลายคนเนี่ยก็มีปัจจัยแตกต่างกันนะ
ส่งผลให้ไม่สามารถหรือว่ายังไม่สามารถ

ส่งผลให้ไม่สามารถยืดอกเป็นสมัครทหาร

ปัจจัยแรกค่ะที่ดูจะเป็นอุปสรรคนะคะ
ตราบที่ยังมีโอกาสใช้สิทธิ์ยื่นผ่อนนั่นก็คือ

ซึ่งกลุ่มดาราชายที่เข้าข่ายในหมวดนี้ก็ได้แก่เจมส์มา
พีชพัชระมิคทองระยะสิงโตสหรัฐ
และสองนักร้องจากบ้าน เอ เอฟ โซ่วงสะพัด

เห็นหน้านี้รู้เลย

นี่เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าชายไทยเป็นหอบเยอะนะ
ไม่โดยเฉพาะดาราหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นโรคเฉพาะคนดังหรือเปล่าโรคหอบดาราชายไทย

ใจจริงทำไมเป็นกันหลายคนเหมือนกันนะ

ก็น้อยใช่ไหมคุณเห็นคนทั่วไปเป็นหอบไปยื่นเอกสารปะล่ะ
ก็ไม่มี เอาเสียงสูงไปอีก
อันนี้แหละเป็นโรคยอดฮิตประจำตัวของเหล่าดาราชายค่ะ
โดยนักร้องนักแสดงหนุ่มโกอินเตอร์เนี่ยเห็นกันอยู่เนี่ยคุณไม้

ก็ได้หอบเอกสารหลักฐานผลการตรวจสุขภาพ

แล้วก็ถูกจัดเป็นบุคคลประเภทที่สี่
ก็คือบุคคลที่มีโรคขัดต่อการรับราชการทหาร
ท่ามกลางเสียงวิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล
แต่จริงคุณไม้เนี่ยเราก็เห็นออกข่าวมาหลายครั้งแล้ว
ไปงานนู่นงานนี่บางทีเขาเหนื่อยจริง

เพราะว่าเวลาฝึกทหารเนี่ยต้องมีการใช้กำลังเยอะ

บางคนบอกแหมดาราเข้าไปเขาก็ไม่ใช้ทำอะไรหรอก

แต่ก็ต้องฝึกยังไงก็ต้อง ฝึกเหมือนกันแหละ
แม้ทีแรกจะยืดอกขอลุ้นจับใบดำใบแดง

แต่ว่าขณะเดียวกันเจ้าตัวก็นำหลักฐานทางการแพทย์

เขาเลยถูกจำหน่ายให้เป็นบุคคลประเภทที่สี่ค่ะ

นี่คุณถ้าตั้งใจจะลุ้นรับใช้ชาติจริง
ก็ไปสิแล้วจะเอาผลตรวจไปทำไม
เออ ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นหอบหืดไง

เดี๋ยวเอาจริงคุณเกิดมาคุณไม่รู้ว่าคุณไม่สบาย

เคยเกิดขึ้นกับพระเอกสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะมาแล้วเหมือนกัน

ที่เขาต้องเตรียมตัวเข้ากรมกันบ้างค่ะ
เริ่มจากประเภทที่สมัครใจรับใช้ชาติเอง
ไม่ต้องถงไม่ต้องถามเรื่องสุขภาพสักคำ

ก็ได้แก่นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งแห่งวิกหมอชิดนะครับ

สมัครเป็นทหารในสังกัดฐานบกผลัดสอง
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคุณปู่
เป็นทหารเหมือนกันคุณปู่เป็นชาวฝรั่งเศส
ส่วนหนุ่มคนนี้ที่หลายคนกรี๊ดกันมาก
ปีนี้มาแรงแซงมาริโอนะจ๊ะบูมกิดกล้อง
นักแสดงจากวิกเดียวกันก็ยื่นสมัครทหารอากาศค่ะผลัดหนึ่ง
หลังจากที่บูมได้ใช้สิทธิ์ผ่อนผันมาแล้วสามครั้ง
บูมจะเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้
เป็นเวลาหกเดือนค่ะแล้วก็หลังจากปลดประจำการ
เจ้าตัวประกาศลั่นเลยอาจจะมีอาการแขนเป็นฟอร์

เป็นฟอร์ขอเป็นแฟนกับกิฟต์ออลินนั่นเอง
อย่างเป็นทางการดิฉันก็คิดว่าเป็นอะไรอีกอะ

อ่านตามสคริปต์ตามสคริปต์แขนเป็นฟ อเออชอบชอบชอบ อะ แขนเป็นฟอ
ด้านเอี๊ยงสิทธาค่ะปีนี้ยื่นเอกสารสละสิทธิ์ผ่อนผัน
แล้วก็เข้าสมัครทหารในสังกัดมณฑนฐานบกที่ สิบเอ็ด ผลัดสอง
ซึ่งจะเข้ารายงานตัวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้

เอี๊ยงเขาบอกว่าจะขอทำอีกหนึ่งหน้าที่ลูกผู้ชาย
นั่นให้สมบูรณ์แบบก็คือการบวชนั่นเอง

และกวินดูวานคนนี้ค่ะหนุ่มฮิปพอปของเรานะคะ
หรือว่ากวินทรีทูวันไม่ขอผ่อนผันนะครับ

ซึ่งก็ปรากฏว่านักร้องหนุ่มเนี่ยมือแม่น

หน้าซีดเลยคุณหน้าขาว

คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่เจาะเข้ากรมแบบเรียกได้ว่าไม่ทันตั้งตัวเลย
คนนี้เลยชินวุฒินั่นเองชินชินวุฒิ
ถูกตั้งถูกคณะกรรมการคัดเลือกทหารกองเกินตัดสินให้เข้ารับราชการทหารทันที
สังกัดมณฑนฐานบกที่ สิบเอ็ด ผลัดหนึ่งค่ะ
รับใช้ชาติ สอง ปีนะคะหลังผลการพิจารณาชินชินวุฒิถึงกับหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายออกมาเลย
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าน้ำตาเป็นน้ำตาของความกังวลแล้วก็เป็นห่วงคนข้างหลัง

ไม่ใช่อย่างที่เมาส์กันว่ากลัวการรับใช้ชาติ
ค่ะแต่น้องที่ต้องไปรับใช้ชาตินะหล่อเลยดูหล่อขึ้นมาเลย
จับปุ๊บพอโดนใบแดงปั๊บหล่อปุ๊บเลย
ใช่ค่ะ ต้องส่งแฟนๆที่บ้านไปจับดูบ้างเผื่อจะดูดีขึ้น หล่อปั๊บ ดูดีขึ้นมาเลย จับมาปุ๊บหล่อปั๊บ